และก็ไม่ใช่แต่การเมืองที่ร้อนแรงและ อากาศที่ร้อนแรงในวันนี้นะ ฮะ
พงศ์ราคาทองก็ร้อนแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
ขายกันหรือยังนะคะโอ้ราคาทองวันนี้เปิดตลาดตอนเช้าเนี่ย
ปรับขึ้นทันทีนะคะพุ่งกระฉูดไปสี่ร้อยบาท
ทองคำแท่งขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนราคาทองรูปภัณฑ์ขายออกบาทละ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ราคาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะถือว่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ
ราคาทองในประเทศไทยไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนคุณนัทพงศ์
นี่ค่ะใครซื้อเอาไว้นี่วันนี้ได้ทำกำไรเลยนะคะ
คุณวรพรเอาใส่กระเป๋าเดินทางไปขายยังครับ ยังยัง
ไม่มีขนาดนั้นนะคะคุณจิตติตั้งสิทธิภักดี
นายกสมาคมค้าทองบอกว่าราคาทองคำต่างประเทศเมื่อคืนคือพุ่ง
พุ่งแรงมากนะคะพุ่งขึ้นแรงมากนะคะ
ทำสถิติสูงสุดของปีนี้อยู่ที่ สองพันยี่สิบเอ็ดจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
แต่ว่าก็ยังไม่เท่านิวไฮเมื่อปีที่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับขึ้นไป สี่ร้อย บาทนะคะ
อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ค่อยปรับลงมา ห้าสิบ บาทเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความร้อนแรงนะคะในวันนี้ค่ะ ครับ